คุณผู้ชมคะมีเรื่องมาเตือนภัยนะคะมีสาวประเภทสองคนนึงค่ะ
เขาก่อเหตุลักษัพแล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่วิธีการจะคล้ายกันก็คือทำไปชวนคุย
ตีเนียนแล้วก็อาศัยทีเผลอผู้เสียหายเขาบอกว่าคราวเนี้ย
เป็นกรณีที่สาวประเภทสองคนนี้มาทำเป็นว่าสอนหน่อย
เล่นเซิร์ฟสเก็ตน่ะ สอนเล่นสเก็ตหน่อย ครับ
เขาก็สอนให้แล้วพอทีเผลอขโมยโทรศัพท์มือถือเข้าไป
โอ้โหเขาตามจนเจอตามไปเจอที่หน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือ

นิ้วมือก็มีไม่เป็นไร ขอโทษนะขายหรอก

นี่ผมขอคืนนะพี่ โรงพักแน่นอนวันนี้ไม่มีแบบว่าไม่ถึงอะ เคสกูก็หาย พี่ปิดเครื่องให้ พี่ปิดเครื่องให้เขา เคสก็หายเคสอยู่ไหน โยนทิ้งไว้ตรงไหน อะมันถอดซิมออก

ไม่ต้องหนีอะถ้าหนีคือโดนแน่นอน
บอกไว้เลยว่าไม่มีหรอก

รุ่มไม่ได้แล้วถ้าผมไม่ได้โทรศัพท์คืนอะ
งานผมอะ ถ้ากูไม่เจอมึงอะจะทำไง แบบไหนเรียกรับผิดชอบ
รู้ป่ะว่าพี่เขาจะซวยถ้าเกิดกูตามโทรศัพท์
นี่ค่ะคือผู้เสียหายเขาตามจนเจอตัวสาวประเภทสองคนนี้ที่หน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือ

โทษแต่กลุ่มผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่ได้เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนนี้ก่อเหตุ
ก็จะต้องเอาเรื่องตำรวจสนมักกษันมาเจรจา
แล้วก็พาตัวสาวประเภทสองคนนี้ไปโรงพักนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งยี่สิบสามเมษายนนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหายนะคะ
ผู้เสียหายบอกว่าสาวประเภทสองคนนี้ทำทีว่าอยากจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่กำลังฮิตกันนะคะ
ก็ให้กลุ่มของผู้เสียหายช่วยสอน
สาวสองคนนี้เนี่ยที่มาคุยคล้ายกับเมาแล้วด้วย
กลุ่มนี้เขาก็เลยแบบไม่ค่อยจะคุยด้วยสักเท่าไหร่
แล้วกลายเป็นว่าสาวสองคนนี้ไปนั่งอยู่ข้างกระเป๋าและข้าวของของกลุ่มผู้เสียหายที่เขาวางเอาไว้ ครับ
แล้วฉวยโอกาสหยิบมือถือไปสองเครื่องแล้วหนีไป
กลุ่มของผู้เสียหายเขาช่วยกันตามหาจนเจอคุณผู้ชมไปเจออยู่ที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือค่ะ
ก็เลยคิดว่าสาวสองคนนี้น่าจะเลือกพื้นที่ที่คนเยอะอาศัยทีเผลอแล้วก็ก่อเหตุ
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบให้เพิ่มเติมสาวสองคนนี้เคยก่อเหตุมาตั้งหลายครั้งอะนะคะ
มีผู้เสียหายอีกคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
เธอชื่อว่ากฎชพันธ์ปาสารีบูรณ์อายุยี่สิบสี่ปีชื่อเล่นว่าการนะคะ
คุณการบอกว่าเมื่อห้าเมษายนเธอโดนแบบแบบนี้
คือไปงานวันเกิดของเพื่อนที่สถานบันเทิงแถวแถวเข้าสาร
ตีสองเธอเข้าห้องน้ำแล้วเจอสาวสองคนนี้มาคุยด้วยมาตีสนิท
เลยอยู่ในกระเป๋าอะค่ะ เนี่ยคือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ เนี่ยค่ะเธอบอกว่าก็เจอหน้าห้องน้ำชวนคุยแล้วเอามือถือของเธอไป รู้ตัวอีกทีคือมือถือหายไปแล้วแล้วไปขอดู ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ได้ภาพภาพนี้มานะคะ

คือเหมือนกับสาวสองคนนี้ยืนมองก่อน
แล้วพอมีจังหวะก็ก่อเหตุนะคะ

เพื่อที่จะขโมยโทรศัพท์มือถือ

ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วก็กลับหรืออะไร
ก่อเหตุหลายรอบในคืนคืนเดียว
ก่อเหตุแล้วก็หายตัวลอยนวลไปนะคะ
คือคุณการที่ให้ข้อมูลกับเรากับผู้เสียหายคนอื่น
เขาก็ช่วยกันตามหาช่วยกันไปขอภาพในกล้องวงจรปิดอะไรต่าง
แล้วก็ไปแจ้งความสอนอชนะสงคราม
แต่คดีของคุณการมันยังไม่คืบหน้า

สาวสองคนนี้ไปหลอกกลุ่มผู้เสียหายที่ลานสเก็ตนะคะ
แล้วเขาก็แชร์เรื่องนี้ในโลกออนไลน์
คุณการบอกว่าโอ๊ยเห็นภาพภาพนี้เห็นคลิปนี้
คนเดียวกันเลยคนเดียวกันเลยที่เคยก่อเหตุกับเธอ
ก็เลยอยากจะให้สาวสองคนนี้เอามือถือมาคืนได้ไหม รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย ครับ เขาเข้ามาแล้วเขาก็ เหมือนมาทำความรู้จักเราว่าเอ้ยอยู่โต๊ะไหนเมาหรือยัง
เขาก็ถือเป็นเหล้าอะมา
ขวดหนึ่งเป็น อ่าเครื่องดื่มมาขวดนึงแล้วทีนี้เขาก็ยื่นให้เขาถามว่ากินไหมเมาหรือเปล่าระหว่างมัดผมหนูก็หันไปมองเพื่อนอะเพื่อนรออยู่รีบมัดดีกว่าก็มัดปุ๊บมัดผมเสร็จ
กระเป๋าเดินออกจากห้องน้ำไป
เผลอวางหรือเปล่าอะไม่ได้วางถามคนในห้องน้ำ
เพราะว่ามันเวลาแค่แป๊บเดียวค่ะไม่ถึงสองนาที
ก็ไปเช็คกับทุกคนว่าแบบมีใครเห็นโทรศัพท์หล่นไว้ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเห็นแล้วก้านอะโทรหาสายแรกติด
ไม่มีคนรับสายสองติดไม่มีคนรับสายสามปิดเครื่อง
เหมือนเครื่องดับอะค่ะก็คือติดต่อไม่ได้แต่ก็ยังมีแบบสัญญาณอะ
อยู่ที่นี่อยู่เพื่อนก็เลยบอกว่ามึงไงที่ชวนมึงคุยอะ
มีอยู่คนเดียวก็เลยไปขอลีกล้องวงจรปิดเลย
เขาถือโทรศัพท์ออกมาค่ะสองเครื่อง คือแบบถือขึ้นมากดเลยอะ
สองเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเดินตามเราออกมาระหว่างนั้นก็คือหาลีกล้องวงจรปิด
ก็เห็นว่าเขาอะยืนดักรอหน้าห้องน้ำแล้วก็ชวนลูกค้าคนนู้นคนนี้คุยไปทั่วค่ะ
ใช่แล้วก็เห็นพยายามแบบยื่นเครื่องดื่มให้ดูดน้องอีกคนโดนที่กระเป๋าเสื้อตรงหน้าอกอะค่ะ
เป็นผู้ชายใช่ล้วงออกไปแล้วก็น้องผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะ
ใส่เสื้อกันหนาวแล้วมันจะมีกระเป๋าข้างอะใส่ไว้ในนี้มันก็หยิบออกไป
ดูสิคะก่อเหตุคืนเดียวผู้เสียหายตั้งหลายรายนะคะ
สาวประเภทสองที่ก่อเหตุคนนี้เนี่ยค่ะชื่อว่านายพิญญาพัฒน์กรประภาพันธ์
ชื่อเล่นนาเดียอายุสามสิบเจ็ดแล้วประวัติเนี่ยนะ
ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะคะหลายท้องที่อะค่ะแต่ก็ก่อเหตุซ้ำอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุแถวทองหล่อเมื่อช่วงเดือนมีนาคม
ผู้เสียหายสามรายนะคะเธอก็ใช้วิธีเดิมคุณผู้ชม
ไปชวนคุยไปอยู่ใกล้ใกล้ตีเนียนแล้วก็เอามือล้วงเอามือฉกไปเลยนะคะ
บางทีก็ขอแลกไลน์หน่อยขอเบอร์หน่อยอะไรแบบนี้
กว่าจะรู้ตัวกันเนี่ยโดนฉกมือถือกันไป คนที่ก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะคะ
นาเดียคนนี้เนี่ยมีคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินสี่คดีเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ถูกจับพร้อมกับเพื่อนสาวประเภทสองอีกสองคนข้อหามอมยานักท่องเที่ยวต่างชาติ
เพื่อปลดทรัพย์ครับเป็นล้านนะคราวนั้นน่ะ
มูลค่าความเสียหายสามล้านกว่าบาทนะคะพ้นโทษออกมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
แต่ไม่เข็ดก็มาก่อเหตุลักษัพเล็กน้อย
ฉกมือถือคนนั้นคนนี้เนี่ยค่ะนี่ลักษณะการก่อเหตุของเขา
ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ แม่ ในช่วงเวลาที่แต่ละคนก็
ลำโมงลำบากด้วยนะฮะสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ